เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวผับเขาต้องพกปืนกันแล้วใช่ไหมคะ?
ไม่นะ เออนอกจากพวกอันตภัณฑ์เท่านั้นแหละ นี่ไง ใช่
ราชบุรีค่ะบ้านโป่งยิงกันตายภายในผับเลยนะคะ
คุณผู้ชมตำรวจต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
แล้วตำรวจสามารถรวบตัวมือปืนเนี่ยได้ที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งอำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีนะคะหลังเกิดเหตุเสร็จปุ๊บ
ตำรวจสภบ้านโป่งค่ะรีบลงพื้นที่ปั๊บเลยนะคะ
ไปพบคุณขวดเหล้าแก้วโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดเกลือนไปหมดเลยนะคะ
แล้วกลางกลางร้านเนี่ยที่พื้นเนี่ยพบศพนายสมชายเจริญมีอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านโป่งสภาพศพเนี่ยคือนอนหงายจมกองเลือด
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะหลังจากที่นายสมชายเนี่ย ครับ
ถูกนายสุรศักดิ์สุวรรณพักดีอายุสามสิบแปดปีใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงเข้าไปนะ
ต้องใช้คำว่ารัวเลยนะ ห้านัดด้วยกันกระสุนเนี่ยไปถูกศีรษะสองนัด ครับ
ลำตัวสามนัดค่ะเจ้าหน้าที่รวบตัวนายสุรศักดิ์ได้ที่ร้านเลยนะคะ
ขณะที่กำลังจะหลบหนีพร้อมกับอาวุธปืนของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
สภาพนายสุรศักดิ์มือปืนนะถูกรุมสกรรมศีรษะเนี่ยบวมแตกเลยนะคะ
แล้วก็อาการเมาด้วยตอนนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งก่อน
ก็เป็นไปตามหลักมนุษยชนนะคุณนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องหาก็ตาม
จากการสอบสวนทราบว่านายสมชายผู้ตายมาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
มีนายสุรศักดิ์มือปืนมาด้วยในร้านเดียวกันนั่งโต๊ะใกล้กัน
ผู้ตายกับมือปืนรู้จักกันเพราะอะไรครับเพราะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ทั้งคู่ตอนแรกกะว่าจะปรับความเข้าใจกันนะจับมือบอกเลิกแล้วต่อกัน
เคลียร์จบทุกอย่างคือพฤติกรรมมันจบจริงหรือเปล่าเพราะ
จู่ค่ะหลังจากที่ปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ
แล้วร้านก็กำลังจะปิดนายสุรศักดิ์มือปืนเดินออกไปจากร้าน
กลับมาอีกทีพร้อมกับปืนในมือไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
จ่อยิงผู้ตายไปห้านัดซ้อนจนผู้ตายเนี่ยล้มฟุบลงกับพื้น
ทางร้านก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาควบคุมตัวมือปืน
สภาพคือเมาค่ะครับทีนี้ตำรวจก็เลยคาดว่ามือปืนเนี่ย
คือมันจบไม่จริงไงจับมือจบแล้วแต่คือจบไม่จริงไง
ก็ยังโกรธอยู่แหละประกอบกับว่าสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นสิ่งเร้า
ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เลยกลายเป็นว่าก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
นะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิด ตามพรบอาวุธปืนนะคะ
ที่สำคัญก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนี่คุณดูนะ
สภาพแบบนี้ค่ะรุมสกรรมมาโดนรุมมานะคะ